สิบล้อคอกระเช้าค่ะเรื่องของยายกีที่เป็นเป็นตำนานเลยนะ
เป็นหญิงแกร่งเมืองประจันตคามที่ปราจีนจำได้ ไหมอันนี้ในโซเชี ยลดังมาก อ๋อเออ
ครับ คุณยายอายุจะแปดสิบแล้วโอ้โหท่าทางขับรถสิบล้อยังคล่องแคล่ว
ธรรมธแมงว่องวัยปรากฏว่าล่าสุดกลายเป็นข่าวเศร้า
คุณยายเสียชีวิตแล้วนะคะคุณผู้ชมเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
คุณยายกีหรือว่าคุณยายราตรีร่มไซอายุเจ็ดสิบหกปี
เป็นตำนานหญิงแกร่งแห่งเมืองประจันตคามที่ปราจีนบุรีค่ะ
คือคุณยายเนี่ยโดดเด่นมากเลย สวมคอกระเช้าแบบนี้ขับสิบล้อ
แล้วในโลกโซเชียลปีที่แล้วเนี่ยเป็นข่าวดังมากเลยนะ
ท้ายที่สุดคุณยายเสียชีวิตอย่างสงบนะคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศค่ะ
โดยหลานสาวของคุณยายบอกเลยนะว่ายายเกียเสียชีวิตตอนตีหนึ่งสี่สิบนาที
เป็นการปิดตำนานสิบล้อคอกระเช้า
คุณยายมีอาการเส้นเลือดในสมองตีบน้ำตาลต่ำ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณยายหายใจไม่ออก

รีบนำตัวคุณยายส่งโรงพยาบาลท้ายที่สุดคุณยายเสียชีวิต
แล้วได้คุยกับน้องชายของคุณยายนะคะก็เล่าย้อนเหตุการณ์ให้ฟัง
ว่าตอนที่พี่สาวยังมีชีวิตเนี่ยบอกว่าปกติเนี่ยนะ
พี่สาวก็จะเป็นคนที่แบบชอบใส่เสื้อคอกระเช้า
กางเกงอะไรก็ได้แล้วก็ขับรถสิบล้อ
ขับมาสามสิบกว่าปีลองฟังค่ะ
ตอนที่คุณตาที่เป็นน้องชายพูดถึงพี่สาวค่ะ
ก็แกคนง่ายนะฮะ
เสื้ออะไรแกก็ใส่กางเกงแกก็ใส่แกก็ไปเลย
ครับมาก็ประมาณสามสิบกว่าปีแล้ว ครับ ครับ
สิบล้อแกก็แต่งตัวของแกแบบนี้แหละคอกระเช้าอะไรไปธรรมดาเนี่ย
ญาติเนี่ยนะคะก็ได้นำร่างของคุณยายเนี่ย
มาทำพิธีรดน้ำศพที่วัด ศรีประจันตคามที่ปราจีนบุรีนะคะ
มีกำหนดชาปนกิจในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้
ยายกีเนี่ยเป็นเจ้าของฉายาสิบล้อคอกระเช้า
แล้วก็เป็นขวัญใจของชาวโซเชียลมีเดียมากนะคะ

ขับรถสิบล้อหัวยาวกลายเป็นข่าว
แล้วปีที่แล้วเนี่ยพอเป็นข่าวลูกหลานก็ห่วงแหละ
เห็นว่ายายแกอายุเยอะแล้วอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว
กลัวเหลือเกินเวลาไปขับรถกันตัดสินใจ

เพื่อต้องการให้ยายอยู่บ้านพักผ่อน
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยคุณยายก็เสียชีวิตลง
อาการเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็น้ำตาลต่ำนะคะ